ต้องเรียกพี่เบิร์ตนะตั้งแต่เราเกิด

บอกเลยอมตะซุปตาเมืองไทยตลอดกาล
เบิร์ดทงชัยคนนี้เมื่อวานนี้เจ้าตัวค่ะ
เปิดตัวเพลงใหม่พร้อม เอ็ม วี ฟ้อนทั้งน้ำตา

ซึ่งก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
พี่เบิร์ตเนี่ยบอกคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆเลย
เพราะว่าไม่ได้มีการจัดงานที่เจอสู่มวลชนค่ะ

วงโควิดอีกโอ้ยไม่ต้องนับหลายปีค่ะ
และที่ที่ฉันร้องเพลงไปเมื่อตอนต้นก็เพราะว่า
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยบอกว่าช่วงสัมภาษณ์แอบมองใบหน้าพี่เบิร์ด
แล้วซูมออกก็แล้วคุณผู้ชมช่วยมาซูมกันนิดนึง พี่เบิร์ดแกหน้าใสกิ้งเลย หล่อเป๊ะเหมือนเดิม มากๆ สุดยอดเออนะคะเรียกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขมากๆไม่สามารถทำอะไรพี่เบิร์ดได้เลย เออ อ๋อคอลลาเจนยัง ทำงาน จริง
ตอนนี้ให้ทายเล่นดีกว่าว่าอายุเท่าไหร่
เท่าที่จำได้ เออ สองห้า หกสิบกว่า ป่ะ

คุณผู้ชมค่ะอุ้ยพี่เบิร์ตหล่อจังเลยอะน่ารัก
นักข่าวก็เลยขอกระแสถามพี่พี่เบิร์ตมีเคล็ดลับหน้าเด็กอะไรอะ
พี่เฟิร์สแกน่ารักนะแกบอกหมดเลยแกไม่กักเลยเอาไปดูค่ะ

กินน้ำมะนาว เออแล้วก็ออกกำลังกายให้เหงื่อมันออกเยอะ
เยอะพอเหงื่อออกเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเหงื่อมันเข้าตาแล้ว
เหงื่อออกเยอะเนี่ย หน้ามันก็จะคายสิ่งที่มี pollution ของเราออกมา
พวกเราเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
กินน้ำเยอะฉีกมาเยอะมันดีแล้วลูก
มันจะแพงขึ้นไหมคะมะนาวตอนนี้เดี๋ยวอะ เฮ้ย ไม่รู้ พี่พี่